ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการจัดสวนดอกไม้ต่าง
งามมากและปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วค่ะ

เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าร่วมใน

ตอนนี้เนี่ยทางทีมงานเร่งตกแต่งขบวนรถ
จะนำเสนอความเป็นไทยไปสู่สายตาของชาวโลก

ใช่เราไปติดตามกับคุณระพีพันธ์เรือนศรีกันเลยค่ะ

กำลังช่วยการประดับตกแต่งดอกไม้ สิบห้า ชนิด

ลงในขบวนรถบุพชาติตัวแทนประเทศไทย
ซึ่งจะร่วมโชว์ในงานพาเรทดอกไม้

วัฒนธรรมและศาสนาของประเทศไทย
เพื่อเผยแพร่ศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม

เช่นพระพุทธรูป หมายถึงการนับถือศาสนาพุทธ
ช้างหมายถึงสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
และเรือสุพรรณหงษ์แสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณี
และศิลปะอันงดงามของไทย
โดยปีนี้เป็นปีที่สองที่สวนนงนุษย์พัทยา
ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมและเป็นขบวนนำพาเหรด
ผมเองเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว
ก็เห็นว่าตอบรับเนี่ยดีมาก
โดยเฉพาะยิ่งคนไทยที่อยู่ต่างแดนที่นี่
นะครับเขาบอกดีใจมากที่เราได้มางานประเพณีของประเทศของเขา
เขาอยากให้มากันนานแล้ว
เราเหมือนกับว่าให้ความเคารพแก่พื้นที่
จริงแล้วประเทศที่มามีน้อยมาก
จะเป็น บริษัทของไม้ดอกต่าง

จีนจะมาทุกปี
เขาเห็นความสำคัญของงานนี้
ผมเองเนี่ยมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์นะครับ
ที่ให้เขาเห็นว่าเราคนไทย
มีวัฒนธรรมสวยงามขนาดไหนของเรา
ครับก็เหมือนกับเชื้อเชิญให้เขาไปเที่ยวบ้านเราอะครับ
ทอนแวนเดนเบิร์กหัวหน้าทีมจัดดอกไม้บอกว่า

ขบวนรถดอกไม้ของไทยถือเป็นงานยาก เพราะต้องใช้ความละเอียด ปราณีต และใช้ดอกไม้จำนวนมาก แต่ก็ถือเป็นงานที่สนุก
Nice sometimes to have uh, a lesser uh, difficult car. Yeah. สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาคงเขาคิดว่างานไทยก็เป็นใหญ่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ละเอียดที่สุดที่ของเขาเคยทำครับ
สำหรับขบวนรถบุพชาติ สิบเจ็ด คัน ก็จะเคลื่อนจากเมืองซัสเซอร์ไฮสถานที่จัดทำ
ไปยังเมืองน็อตวิกเฮาส์เพื่อตั้งขบวนเตรียมพาเหรดผ่าน แปด เมืองของเนเธอร์แลนด์
ในช่วงเช้าวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่น
คุณระพีพันธ์ไปช่วงนี้โชคดีมากเพราะว่าที่ยุโรปมันจะอบอุ่นขึ้นมาหน่อย
แล้วเขาบอกว่าดอกไม้มันเลยผลิบานกำลังสวยสะพรั่งไปหมดเลย
สักครู่เห็นสวยนะคุณระพีพันธ์ก็สวยถ่ายรูปแอบมาอวดด้วย
เดี๋ยวเราต้องได้ดูพาเลสเต็มนะเดี๋ยวดูว่าจะสวยขนาดไหน